คุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ชาวบ้านเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของแกนนำ
ปัจจัยอะไรที่ทำให้ชาวบ้านเป็นกังวลครับ

กว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะก็คือมีการข่มขู่จาก
ไม่ว่าจะเป็นของเหมืองหรือว่ากลุ่มที่อยู่ฝั่งเหมืองอะค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านกลุ่มที่คัดค้านเนี่ยออกมา

แม้ว่าผลจากมติครม.จะมีกำหนดให้เหมืองสามารถทำได้ถึงแค่สิ้น ปี ครับ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลก็คือในเรื่องของแผนการฟื้นฟูเยียวยาตลอดหลังจากเจ็ดเดือนนี้
ซึ่งการฝังสารพิษต่างๆลงในดินเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูนานพอสมควรค่ะ

จากรายงานที่คุณนันทพรนำเสนอมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์

ว่าตกลงแล้วไอ้สารโลหะหนักที่ไปเจอเนี่ย
มาจากไหนกันแน่มาจากธรรมชาติหรือว่ามาจากเหมืองทองกันแน่

มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับการต่อสู้ของบรรดาชาวบ้านในพื้นที่บ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคำตอบที่หลายคนรวมถึงชาวบ้านรวมถึงนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม
ก็ออกมารอคำตอบจากรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
ทำไมไม่มีการฟันธงถึงเรื่องสารสารพิษที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะมาจากเมืองหรือมาจากธรรมชาติ
ทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็น่าจะเป็นชาวบ้าน
ที่พบว่ามีสารโลหะหนักในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน
ทำให้ชาวบ้านขาดโอกาสในการที่จะได้รับเงินเยียวยา
ซึ่งการเยียวยาร่างกายเนี่ยต้องใช้ทั้งเงินแล้วก็ระยะเวลา

ที่เคยเป็นอดีตพนักงานเหมืองที่ทำงานเหมืองมาสิบปี
ลาออกมาเป็นสิบปีเพื่อที่จะรักษาตัวเอง

มีแต่ร่างกายที่จะทรุดโทรมลงอะค่ะ
ไม่มีอาการที่ดีขึ้นเพราะว่ายังต้องใช้เงินรักษาตัวเองด้วย